รัดประคดคือชั้นซ้อนของยอดพระปรางเหนือเรือนธาตุขึ้นไปที่มีลักษณะโค้งเข้าคล้ายรูปเอวพระภิกษุที่คอดเข้า
เนื่องมาจากการนุ่งสบงที่รัดด้วยสายรัดประคด
รัดประคดมีลักษณะเป็นชั้นซ้อนลดหลั่นต่อเนื่องจากเรือนธาตุขึ้นไปจนถึงยอดพระปราง
ชั้นรัดประคดแต่ละมุมมีกลีบขนุนประดับ
กลีบขนุนขนาดใหญ่ประดับมุมประธานและกลีบขนุนขนาดเล็กประดับมุมเพิ่ม
กลางด้านทั้งสี่ของรัดประคตแต่ละชั้นจะมีช่องวิมานซึ่งมีลักษณะแตกต่างกันไป
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน